เอาจริงนะเรื่องนี้เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังนี่มันกลายเป็นประเด็นเหมือนกัน
ด้านหลังที่ดอมหันไปดูใบงานเด็กเห็นป่ะ

ใช่แต่นอกจากระบายสีเนี่ยเขาจะมีข้อมูลให้ได้ติ๊กให้ได้กรอกกันด้วย
แล้วข้อมูลนั้นก็นำไปสู่ตัวแทนประกันที่โทรมาหาผู้ปกครอง เนี่ย
มีเหมือนคำถามนะกรุณาตอบแบบคำถามห้าข้อ
ใช่ค่ะนี่ให้ตอบแบบสอบถาม
เขาก็จะพูดถึงเรื่องการวางอนาคตทางการศึกษาของลูกเป็นยังไง
พอตอบตอบไปเสร็จแล้วปุ๊บตัวแทนโทรมา
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นน้ำแข็ง
ว่าไม่ใช่ที่โรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นที่คุณพ่อออกมาร้องอย่างเดียว
ตอนนี้เจอในภาคเหนือเจอในกรุงเทพด้วย
ใช่งั้นดูที่ขอนแก่นก่อนค่ะที่คุณพ่อเนี่ยบอกว่า
เจอเหตุการณ์แบบนี้นะเอาภาพใบงานฝึกหัดระบายสีของลูกสาวที่ได้จากครู
มาให้นักข่าวได้ดูเลยแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าโรงเรียนให้การบ้านลูกสาวมา
เด็กเอาการบ้านไปทำที่บ้านนี่การบ้านเนี่ยเป็นใบงาน
ให้เด็กเลือกระบายสีอาชีพที่ฝัน
ระหว่างจะเป็นตำรวจหรือ หนูอยากเป็น พยาบาลนี่หรือเป็นพยาบาล

ใช่เด็กผู้ชายก็จะระบายตำรวจไปใช่ไหม
แต่ว่าด้านล่างของใบงานเขาให้ทำแบบสอบถาม
กรอกข้อมูลผู้ปกครองแบบสอบถามก็จะถามแหละ
ความประสงค์ในการให้ลูกเรียนถึงระดับไหน
ทุนการศึกษาให้ลูกแล้วไหม
แล้วมีสถาบันการเงินมาช่วยเก็บออมจะสนใจไหม
สร้างอนาคตเพื่อการศึกษาบุตรของท่าน

แล้วให้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรไว้
ไอ้ใบงานเนี่ยคือปริ้นต์มาเป็นแผ่นใช่ไหม

ก็ปริ้นต์มาให้เด็กได้ระบายสีนี่แหละค่ะ
ทีนี้พอเด็กรับมาพ่อเห็นแบบนั้น
พ่อก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอ้ก็คงการบ้านลูกธรรมดา

ตัวแทนประกันโทรมามาเสนอประกัน
เรื่องเกี่ยวกับการออมเงินให้กับลูกสาว
ทีนี้พ่อก็เลยแบบเอ้ยแล้วบริษัทประกันได้เบอร์มาได้ไงอะ
ก็เลยถามไปตัวแทนประกันบอกแบบนี้
ได้เบอร์ได้ข้อมูลมาจากการบ้านเด็กที่ทำส่งคุณครู
พ่องงเลยค่ะ เฮ้ยทำไมทำไมทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ตกใจเลยพ่อ

ทำไมถึงเอาข้อมูลของเด็กของผู้ปกครองไปให้บริษัทประกันล่ะ
แล้วผู้ปกครองก็ไม่ได้อนุญาตไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเลย
เลยเอาใบงานของลูกเนี่ยมาโพสต์เตือนภัยในโซเชียลโอ้โห ผู้ปกครองคนอื่นๆค่ะลูกหลานเรียนอยู่แล้วเจอแบบนี้เนี่ยก็ก็กลายเป็นว่ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยรวมถึงโรงเรียนอื่นๆใน
ขอนแก่นด้วยนะ กลายเป็นว่าผู้ปกครองเขาไม่พอใจค่ะ
แล้วสงสัยว่าทำไมโรงเรียนถึงเอาข้อมูลส่วนตัว
ไปให้บริษัทประกันได้ในเมื่อผู้ปกครองยังไม่ได้รับอนุญาตเลย

เขาบอกว่าได้ข้อมูลมาจากการบ้านตัวเนี้ย
เป็นของธนาคาร บริษัทประกันเนี้ยที่ขออนุญาตทางคุณครูแล้ว

ตอนโพสต์อะไม่ได้คิดอะไรก็อยากจะเตือนภัยเฉย
แต่กลับตกใจว่ามีผู้เสียหายผู้ที่ถูกกระทำนะครับ
เยอะมากมีทั้งทักข้อความเข้ามา
แล้วก็มีทั้งที่โพสต์บอกนะครับว่าโดนเหมือนกันนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเอา จริงนะน้ำแข็งเข้าไปดูในด ราม่าแอดดิกเนี่ย ครับอ่าฮะ
มีคุณแม่อีกท่านส่งมาแล้วก็บอกว่าลูกเขาก็ได้รับใบงานแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าพ่อแม่ไม่กรอกเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าประกันชีวิตแง่
อันนี้เป็นโรงเรียนในกรุงเทพมหานคร
คือให้เป็นรูปให้ระบายสีบัณฑิตน้อย
การวางแผนเพื่อการศึกษาบุตรหลาน
ใช่ค่ะคือมันมีมาหลายอันแล้วนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่คุณบอกในกรุงเทพใช่ไหม

แล้วก็ยังมีนะไอ้รูปโดแรไอมอนอีกนะ
ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลดราม่าแอดดิก

คำถามคือไอ้แบบทดสอบไอ้แบบ การบ้านเนี่ยใบงานเนี่ย

ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับท่านผอประจวบเนี่ยบอกว่า
เรื่องใบงานที่มีแฝงขายประกัน
เนี่ยก็ได้ชี้แจงหลังจากการตรวจสอบข้อได้จริงแล้วนะ
พอบอกคือเรื่องราวเกิดขึ้นหกพฤศจิกายน ตอนนั้นมีกลุ่มคนมากันสามคน ครับ
เป็น ผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงสองแต่งกายดีเลยเข้ามาในโรงเรียน เขาบอกแต่งตัวดีนะ
มาแจ้งกับคุณครูหัวหน้าสายที่ดูแลนักเรียนป หนึ่ง ถึงป สาม ว่าพวกเขาเนี่ยมาจากธนาคาร
ธนาคารแห่งหนึ่งเหลืองๆนะคุณผู้ชมฮะมาขอทำกิจกรรมส่งเสริมการออมเงินให้กับนักเรียน ครับ
บอกกับคุณครูประจำสายหัวหน้าสายเนี่ยบอกว่าได้รับอนุญาตแล้วมาจากฝ่ายบริหารในการเข้ามาทำกิจกรรม
เอาล่ะพอคุณครูหัวหน้าสายเห็นดังนั้นว่าได้รับอนุญาตจากฝ่ายบริหารแล้วนี่
ก็เลยให้กลุ่มคนทั้งสามคนมาทำกิจกรรมได้แล้วก็เอาใบงานเนี่ยมาแจกให้กับเด็กนักเรียน
มาทำตามห้องเรียนต่างๆเนี่ยตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สาม ป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองอะก็ไล่กันไป
ไปจนถึงชั้นปสามเลย รวมๆแล้วมีเด็กเนี่ยร้อยคนครับ ที่ได้ทำไอ้ใบงานอันนี้ ครับ
หลังจากนั้นกลุ่มคนสามคนนั้นก็กลับมาเก็บใบงาน ไปเมื่อสิบพฤศจิกายน
แล้วก็เอากระปุกออมสินมาแจกเด็กๆด้วย ทางผู้อำนวยการยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห
เป็นความบกพร่องของคุณครูที่ไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดให้ถ้วนถี่
ยืนยันว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นทางโรงเรียนและคุณครูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ
แล้วคุณครูก็เอะใจว่าทำไมต้องมีเบอร์โทรมีอะไรด้วยนะครับแต่ด้วยความที่เขาบอกว่าเขามาเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ แล้วก็ได้รับอนุญาตจากฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยนะครับ โดยที่จริงแล้วฝ่ายบริหารก็ไม่ทราบเรื่อง นะครับเขาก็แต่งตัวมาดีเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ท่านผอยังบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาก็เคยมี
สถาบันการเงินเข้ามาทำกิจกรรมกับนักเรียน
แต่ว่าจะต้องมาขออนุญาตเป็นลายลักษณอักษรก่อนทุกครั้ง
ไม่เคยมีการเอาข้อมูลของนักเรียนไปใช้ในลักษณะเสนอขายประกัน

พร้อมทั้งขออภัยไปยังผู้ปกครองด้วย
ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่ารำคาญใจครับ
ซึ่งต่อไปเนี่ยทางโรงเรียนจะเข้มงวดให้มากขึ้น

หลังจากนี้หากผู้ปกครองที่เป็นผู้เสียหาย
ต้องการแจ้งความร้องทุกข์ทำได้ครับ
ทางโรงเรียนยินดีอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลทุกประการเลย

ฝั่งบริษัทประกันนั้นเขามีออกมาชี้แจงหรือมีอะไรไหม
แต่ทางบริษัทอเลียนซ์อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ
ถือว่าเป็นบริษัทประกันที่ถูกนำไปกล่าวอ้าง
ได้ออกเอกสารชี้แจงเรื่องนี้ครับ
แล้วก็ขออภัยไปยังผู้ปกครองของนักเรียนด้วย

หลังจากบริษัทได้ทราบเรื่องในฐานะหนึ่งในบริษัทประกันชีวิต
ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบทันที
และพบว่าบุคคลที่กระทำการดังกล่าว
เป็นตัวแทนที่มีสัญญากับบริษัท

ขณะนี้บริษัทกำลังดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด
หากพบว่าตัวแทนของบริษัทมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
และดำเนินงานขายที่ขัดต่อหลักการทางจริยธรรม

ทางบริษัทจะมีมาตรการลงโทษเด็ดขาดต่อไป ครับ
บริษัทขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บริษัทไม่มีนโยบายในการได้มา
ซึ่งข้อมูลของผู้มุ่งหวังด้วยการใช้วิธีการเช่นนี้
ก็ต้องย้อนถามกลับไปยังตัวแทนสามคนนั้นน่ะ

ว่าที่เขาดำเนินการไป
เอาใบงาน มาให้นักเรียน

เออเขาอ้างว่าเขาได้รับอนุญาตจากผู้บริหารแล้วไง

ได้รับอนุญาตจากผู้บริหารเนี่ย

ได้รับอนุญาตของผู้บริหารฝ่ายโรงเรียน
หรือฝ่ายบริษัทต้นสังกัด
ตอนเขาไปบอกคุณครูเขาบอกว่าได้รับจากผู้บริหารโรงเรียนแล้วไปแอบอ้างไว้แบบนี้แต่ว่าการจะได้ข้อมูลของคนมา

แล้วก็คุณพ่อท่านที่โดนบอกว่ากลัวเขาจะมาถึงบ้าน

เขาพยายามจะมาถึงบ้านเลยนะฮะคุณผู้ชม